ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ศรีสะเกดนะคะ
ที่มีจ่าสิบเอกนายหนึ่งค่ะ
บุกไปยิงหนุ่มสาวคู่หนึ่งถึงบ้าน

แต่สุดท้ายจับตัวจ่าทหารที่ก่อเหตุได้นะคะ
จ่าทหารคนนี้รับสารภาพแค่ข้อหา
เรื่องของการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
แต่ปฏิเสธข้อหาเรื่องของการฆ่าคนตาย
แต่ได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง
เหมือนกับว่าฝ่ายหญิงเขาไปทำงานพิเศษในช่วงโควิดสิบเก้า
แล้วก็ไปเจอกับจ่าทหารนายนี้เหมือนกับไปคบหากัน
แล้วสุดท้ายก็กลับมาอยู่กับแฟนนุ่มของตัวเอง
จ่าทหารคนนี้ตามไปถึงบ้านแล้วยิงใส่เลยนะคะ
จ่าทหารที่ก่อเหตุคนนี้ชื่อว่าจ่าสิบเอกฮารินอรุโนการอายุสี่สิบสามค่ะ
เป็นนายทหารประจำสำนักงานศัสดีจังหวัดศรีสเกต

เพราะว่าตำรวจไปจับได้ที่ถนนสาธารณะ
ตรงกันข้ามกับสถานีรถไฟหนองแวงอำเภอเมืองศรีสเกต
จ่าสิบเอกฮารินไปก่อเหตุยิงนายเจษดาทองทรายหรือในแบงค์อายุยี่สิบสี่ปี
และนางสาวกันนิกาผลยมาหรือส้มอายุยี่สิบปี
แฟนสาวของนายเจษดาไปยิงถึงบ้านเลยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยอาการสาหัสทั้งคู่
แต่ต่อมานายเจษดาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แต่ว่านางสาวกันนิกาหรือส้มยังอาการสาหัสอยู่
นายชัยยาทองทรายพ่อของนายเจษดาอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ

ก่อนเกิดเหตุจ่าสิบเอกฮารินเดินเข้าไปในบ้าน
พ่อก็ถามนะคะว่ามาทำไมมาหาใคร
จ่าสิบเอกฮารินบอกว่ามาหาส้ม

แล้วเขาก็ยืนคุยกันค่ะสามคน

จ่าสิบเอกฮารินก็เดินออกไปค่ะ

นี่นะคะคือตอนไปคุยกันหน้าห้อง
คุยกันเสร็จเดินออกไปก่อน

เปิดประตูเข้าไปแล้วยิงใส่เลยนะคะค่ะ

พ่อของนายเจษฎาบอกว่าได้ยินเสียงปืนประมาณสี่นัด
แล้วมีการยิงเปิดทางหนีอีกสองนัด
แล้วก็ขับรถหนีแต่สุดท้ายหนีไม่รอดถูกจับค่ะ

กระสุนเข้าหน้าอกตัดคั่วหัวใจเสียชีวิต
ส่วนนางสาวกันนิกาถูกยิงที่ไทยทอยบาดเจ็บสาหัส

นางบัวทองทองใส

เป็นป้าของนายเจษดาค่ะ

บอกว่าไม่คิดเลยจะเกิดเหตุแบบนี้

เดินเข้าไปในบ้านก็ยกมือไหว้นะ

ถามพ่อว่ามาหาส้มอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีท่าทีเหมือนกับว่าจะมาฆ่าคนตายอะ

พ่อของนายเจษดาก็วิ่งตามไป
แต่จ่าสิบเอกฮารินคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ยิงสวนเหมือนแบบเพื่อเปิดทางอะค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถขับรถหนีไปเลย
พ่อแม่บอกว่าโอ้ ลูกกูตายมึงยิงลูกกูเหรอลูกชายบอกว่าโอ้มึงยิงลูก มึงยิงน้องกูเหรอ พ่อก็จะวิ่งตามพอดีมัน ยิงปืนสาด

รถมาจอดตรงนี้กินอยู่ตรงนี้

แต่ก็คบหากับนายเจษดาก็เลยมาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
นางสาวกันนิกาเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ
แต่ว่าช่วงโควิดสิบเก้ามหาวิทยาลัยปิด
ก็เลยไปสมัครทำงานพิเศษที่สำนักงานศาสดีจังหวัดศรีสเกต
ก็เลยไปรู้จักกับจ่าสิบเอกฮารินคนก่อเหตุ
เหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งอะนะคะ
นางสาวกันนิกาก็ไปเช่าห้องอยู่ในตัวเมืองศรีสเกต
บอกกับนายเจษดาว่าใกล้ที่ทำงานวันศุกร์ก็กลับบ้าน
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์หยุดลักษณะแบบนี้นะคะ
ทีนี้เราก็ให้ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับครอบครัวของนายเจษดาที่เสียชีวิตด้วยนะคะ
ไปดูบรรยากาศที่บ้านก็เตรียมจัดงานศพกันนะคะ
นายเจษดาเนี่ยชื่อเล่นก็คือชื่อแบงค์
ทั้งพ่อแม่แล้วก็น้องชายของนายแบงค์เนี่ยก็รับศพจากโรงพยาบาลถึงบ้านประมาณสักสี่โมงเย็น
ก็มีญาติญาติและชาวบ้านรวมถึงเพื่อนมาร่วมงาน
บรรยากาศก็มีแต่น้ำตานะคะ

นางทองจันทองทรายแม่ของนายเจษดาบอกว่า
ลูกเพิ่งเรียนจบอยู่ระหว่างรอรับปริญญา
แล้วก็ทำงานไปด้วยลูกชายเนี่ยเป็นคนดีไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
แล้วก็รักแม่มากวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ซื้อกับข้าวมาให้แม่
บอกแม่ให้กินข้าวเยอะนะตอนนี้ผมเรียนจบแล้ว
อยู่ระหว่างรอรับปริญญาผมก็จะทำงานไปด้วย
ส่วนฝ่ายหญิงน้องส้ม นางสาวกนิกาเนี่ยนะคะแม่บอกแม่ก็รักเหมือนลูกอีกคนนึง
เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเขาคบหาเป็นแฟนกันตั้งแต่เรียนมัธยมแล้วอะค่ะ
พักหลังแม่ก็ไม่เห็นแบงค์กับส้มทะเลาะกันเลยนะ
แม่ก็เห็นว่าเขารักกันดีแม่เลยไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าแล้วคนก่อเหตุล่ะแม่เคยเห็นหน้าไหมแม่เคยเจอเขาหรือเปล่า
คุณผู้ชมน่าตกใจมากแม่บอกว่าแม่เคยเห็น
แม่เคยเห็นมือยิงจ่าสิบเอกฮารินเนี่ยเพราะว่าผู้ชายคนนี้เคยมากินข้าวที่บ้านแม่ด้วย
แม่เคยเห็นหน้าเพราะว่าน้องส้มไปทำงานที่เดียวกันกับผู้ชายคนนี้ได้ประมาณสักสามเดือนแล้ว
แม่ยังพูดกับจ่าสิบเอกฮารินฝากฝังลูกกับเขาอยู่เลยว่ารับน้องฝากน้องทำงานด้วยนะ
ก็ไม่เคยคิดเลยว่าผู้ชายคนนั้นที่มากินข้าวที่บ้านแม่จะยิงลูกแม่ตายแล้วก็ยิงแฟนของลูกแม่ก็คือน้องส้มได้ลงคอ
แม่บอกแม่รับไม่ได้กับการกระทำครั้งนี้
ค่ะรับไม่ได้เลยการศึกษาก็มีทำไมทำอย่างนี้ เคยมาค่ะ มาซื้อเนื้อย่างมาด้วย แต่เขาก็ไม่ชอบคุยหรอกเขาดูท่าทีเขาน่ะดูเป็นคนยังไงไม่รู้พูดตรงๆแม่ไม่ชอบเลยขี้หน้าน่ะไม่ยิ้มไม่อัธยาศัยไม่ เหมือนคนไม่ใจเอื้อเฟื้อเลยไม่ค่ะไม่อโหสิค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็คือน้องชายของนายเจษดานะคะชื่อว่าน้องโบ๊ทอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
เขาบอกเขาเสียใจมากทำไมต้องทำกับพี่ชายเขาขนาดนี้ทำไมคุยกันดีดีไม่ได้เหรอ
บุกมากราดยิงถึงที่บ้าน มีน้องๆมีหลานๆวิ่งตามไปยังยิงสวนกลับมาอีก มีน้องผู้หญิงคนนึงเกือบจะโดนลูกหลงไปด้วยนะคะ
พี่ไม่เคยบอกผมเลยพี่ไม่เคยบอกอะไรผมเลยผมไม่รู้ผมก็นึกว่ามาคุยกันมาเล่นด้วยกันเฉยผมก็ไม่คิดว่าเขา
จะมายิง ผมก็คิดไม่ถึงผมก็เห็นเขามาถามหาพี่ส้มเขาก็เข้าไปคุยกัน
ห้องผมว่า นึกว่าแต่เขาไปคุยกันเฉย น้องโบ๊ทเคยรู้จักผู้ชายคนนั้นไหม ก็เคย เคยนั่งกินหมูกระทะด้วยกันแค่นั้นครับแล้วก็ไม่ได้เจอกัน ก็ไม่สนิทกันนะ เคยมาครับ เขาเคยมาบ้านเรา
กี่ครั้งคะ เขาเคยมาหลายครั้งครับแต่เคยนั่งกินหมูกระทะกับเขาหนึ่งครั้ง พ่อของนายเจษดาเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเหมือนกันพ่อเล่า
ฟังนะคะว่าหลังจากที่จ่าสิบเอกฮารินเนี่ยก่อเหตุยิงทั้งนายเจษฎาแล้วก็นางสาวกนิกาแล้วเนี่ยเขา
ก็วิ่งหนีออกไปพ่อวิ่งตามไปเลยนะคะวิ่งตามไปเนี่ย เห็นลูกชายแน่นิ่งนอนจมกองเลือดแล้วพ่อพยายามปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผล หันไปดูนางสาว
กันนิกาก็นอนจมกองเลือดเหมือนกันพ่อจะตามไปจับคนร้ายด้วยตัวเอง
แต่คนร้ายก็ยิงสวนกลับมาเป็นการเปิดทางนะคะ
ตอนนี้สิ่งที่ครอบครัวเป็นกังวลเลยก็คือว่า
คนร้ายเนี่ยเขาเป็นทหารเขามีเส้นมีสาย

ให้ความยุติธรรมกับครอบครัวของพ่อด้วยค่ะ ฟันนะครับผมมันโหดร้าย
มันมามันไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย ไม่รู้จิตใจมันทำอะไร
ผมอยากให้กฎหมายบ้านเมือง

ผมไม่อยากให้ประกันตัวครับ
ถ้าคนผู้ก่อเหตุประกันตัวไปแล้ว

หรือมาทำลายหลักฐานทางรูปคดี
กันมาก ทำอย่างนี้พอบุกมายิงถึงในบ้าน
คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ย
น้องส้มกับนายแบงค์เนี่ยนะคะเขาก็ออกไปทำงานตามปกติ
ตกเย็นเขาก็กลับมาที่บ้าน แล้วก็มีการเล่นโซเชียลค่ะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คไว้แบบ
เหมือนตัดเพาะอะไรบางอย่างตัดเพาะเหตุการณ์ชีวิตอะไรแบบนั้นนะคะ
ก็เป็นโพสต์สุดท้ายที่เธอได้เขียนเอาไว้
จากนั้นช่วงค่ำค่ะครอบครัวนั่งทานหมูกระทะกันที่บ้าน
คือมันดูเป็นช่วงเวลาของครอบครัวเป็นช่วงเวลาสุขสรรค์ที่เขาน่าจะมีความสุขกัน
แต่แล้วสามทุ่มค่ะก็เป็นช่วงเวลาที่จ่าสิบเอกฮารินเนี่ย
บุกมาที่บ้านแล้วก็ก่อเหตุสลดแบบนี้
เพื่อนของผู้ตายนะคะก็เข้ามาโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลายคนก็ให้กำลังใจครอบครัวแล้วก็บอกว่า
เสียดายแล้วก็สงสารกำลังจะรับปริญญาอยู่แล้ว
บางส่วนก็ต่อว่าแล้วก็ตำหนิมือยิงนะคะบอกว่า
ทำไมใจร้ายจังนี่เขาจะรับปริญญาอยู่แล้วเขากำลังจะมีอนาคตที่สดใส
โพสต์สุดท้ายหรือโพสต์ต่างก่อนหน้านี้มัน มันเป็นลางร้ายเป็นอะไรไม่ดีหรือเปล่า
คือเนี่ยค่ะเขาก็เหมือนกับตัดเพาะชีวิตอะเออปีนี้เป็นปีที่ไม่สนุกเลย
ต้องใช้ความพยายามอดทนอะไรต่างเหนื่อยกับทุกอย่างครอบครัวความรัก
ทุกอย่างเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้ค่ะคือเหมือนช่วงหลังฝ่ายหญิงก็โพสต์
ข้อความทำนองตัดเพาะชีวิตเยอะเหมือนกันอันนี้คือข้อความสุดท้าย
ต้องเอาชนะทุกเรื่องไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ ก็เนี่ยแหละค่ะ
หลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะสำหรับทางคดีความนะคะ
และข้อหาพยายามฆ่า แล้วก็ข้อหาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
รับสารภาพข้อหาพาอาวุธปืนข้อหาพกอาวุธปืนเนี่ยยอมรับ
แต่ปฏิเสธข้อหาฆ่าผู้อื่นและข้อหาพยายามฆ่านะคะ
ซึ่งด้วยความที่ผู้ต้องหาเป็นทหารตำรวจก็เลยต้องนำตัว
ส่งฝากขังที่ศาลทหารจังหวัดสุรินทร์ก่อนแล้วก็จะมีการนัดสอบปากคำ
หน้านายทหารพระธรรมนูลต่อไปนะคะ